ดีกว่าคุณผู้ชมต่อเนื่องกันนะคะสำหรับข่าวคุณเป้ยปานวาดนะคะ
ที่ออกมาโพสต์แล้วก็โอ้โหวุ่นวายลุงตุงนังค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ตกตกใจค่ะกับคุณหนิงปณิตาโพสต์ภาพเพื่อนคุณเป้ยนอนอยู่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลก็เนี่ยไงถึงถามว่าพี่แจ๊คแต่งตัวไปเยี่ยมใครหรือเปล่า
ว่าจะไปเยี่ยมแต่เขาคงจะไม่ให้เยี่ยมอยู่ตอนนี้นะคะ
ซึ่งในใจความนะคะคุณหญิงก็ออกเหมือนเห็นใจเพื่อน
อยากให้มันผ่านไปได้นะคะเขียนข้อความยาวมากนะคะ
ซึ่งเป็นภาพแบบเหมือนล่าสุดอัปเดตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
ซึ่งพอภาพนี้ลงไปโอ้โหเพื่อนคุณเมพิษอะไรก็แสงความห่วงใยกันมาก
เพราะพูดกันตรงหลังจากเกิดข่าวไปที่เป้ยโพสต์ว่า
สามีมีกิ๊กคุณผู้ชมนางไม่รับโทรศัพท์ใครเลย
จนกระทั่งเนี่ยค่ะเมพิษซึ่งเมื่อวานมางานปรายศนีย์มาจับนะคะ

ก็คือไปเยี่ยมที่บ้านแล้วปรากฏว่าไปเจออะไร

เดี๋ยวจะไปฟังเจอครบสามคนเลยอะ

แล้วก็เรื่องนะคะวันที่เก้านะคะสิงหาคมคุณเป้ยจะออกงานเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะคะ
ไปฟังคุณเมพิษเปิดใจเลยค่ะอึ้งจริง

เมื่อวานเข้าไปก็เจอเจอครบเจอครบ
ก็เจอเจอครบก็อึนดีค่ะ
นั่งกันคนละมุมเมย์ก็เออเมย์ก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ก็สนิทกับน้องโปรดดีกว่า
จริงแล้วอะไรที่มันไม่ใช่ของเราก็ไม่ควรไปยุ่งอะเนาะ
แล้วก็ไม่ได้ว่าแต่ผู้หญิงนะผู้ชายด้วยอะไรอย่างนี้

เพื่อนไหมคะ เขาต้องเจอนักข่าวเยอะ
จริงเหรอไม่ว่าเขาน่าจะเข้มแข็งอะ
ก็อยากให้ ทุกคนแล้วกันเนอะ
ถามคำถามซอบหน่อยละกันสงสารเขาอะไรอย่างนี้
เขาบอบบางเขาเซ็นสิทีฟด้วยอะไรอย่างนี้ไม่อยากให้มีผลกับเด็ก

กล้าเบอร์ไหนถึงได้เข้าไปในบ้านเขาอีก
ไอ้ที่ครบเนี่ยคุณผู้ชมก็ฉันถามหลังไมค์นะ

คือเอามาเคลียร์ปัญหาคาราคาซังกันว่าอย่างนั้น
ความเมีย สองพันสิบแปด มันพุ่งขึ้นมาอีกแล้วนะคุณผู้ชม
แล้วก็สืบเนื่องจากเมื่อวานมีละครเมียสองพันสิบแปดด้วย

เมื่อวานนี้แฮสแท็กเมียสอง
คืออย่างหนึ่งเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่กระแสละครที่มาแรง

โอ้โหมันมาพอเหมาะพอเจาะพอดีกับเรื่องที่เกิดขึ้น
และเชื่อว่าในสังคมไทยนะคะ
คือไม่มีใครใจกว้างพอที่จะยอมรับเรื่องนี้หรอก

ส่วนงานวันที่เก้าสิงหาคมเนี่ย

เพราะอย่างที่ทราบเป้ยก็ไม่สบายแล้วก็ไม่รับสายใครเลย
ครั้งนักข่าวจะโทรไปสัมภาษณ์ก็เกรงใจ

ว่าให้คำถามซอบเขาหน่อย

อาจจะแบบกังวลในเรื่องของน้องด้วยในท้อง